คุณผู้ชมคะพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น
มีความสำคัญและมีความงดงามตามโบราณราชประเพณีนะคะ
ช่วงต้นของการพระราชพิธีกันไปแล้วค่ะ

ซึ่งจะมีกำหนดการมีลำดับขั้นตอนอย่างไร

วันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีได้รับเกียรติจาก
ท่านรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะ
จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ
อาจารย์วิษณุคะสวัสดีค่ะครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันที่ สี่ พฤษภาคมถือว่าสำคัญมาก
ลำดับขั้นตอนของการพระราชพิธีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะอาจารย์คะ
กับช่วงที่เราเรียกกันว่าเป็นช่วงพระราชพิธีนั้น
มีสามวันคือวันที่สี่ที่ห้าและหกพฤษภาคม
แต่วันสำคัญที่สุดคือวันที่สี่พฤษภาคม
เพราะเป็นวันบรมราชาภิเษก ปีนี้เรายังเรียกว่าวันบรมราชาภิเษก
พอไปถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไป ค่ะ
ไม่ใช่วันบรมราชาภิเษกเพราะว่าบรมราชาภิเษกเสร็จสิ้นไปแล้ว
แต่จะเป็นการย้อนลำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เราจึงเรียกวันที่สี่พฤษภาคมในปีต่อไปว่าวันฉัตรมงคล
เหมือนกับที่เราเคยมีวันฉัตรมงคลของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้ามาแล้วนะครับ
วันที่ สี่ พฤษภาคมซึ่งเป็นวันบรมราชาภิเษกนั้น
จะมีพิธีในช่วงเช้า ช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงเย็นจนกระทั่งไปถึงช่วงค่ำ
เรียกว่าตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยล่ะ
หัวใจนั้นก็อยู่ในช่วงตอนเช้าประมาณ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงของวันที่สี่ พฤษภาคม ค่ะ
เพราะตรงนั้นคือ ส่วนที่เราเรียกว่าบรมราชาภิเษก
จริงๆแท้ๆอย่างอื่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องออกไปเท่านั้นเองนะครับค่ะ
หัวใจของการบรมราชาภิเษกของฝรั่ง คือการสวมมงกุฎ
มงกุฎจะเป็นใหญ่ในการเป็นประธานในพิธีบรมราชาภิเษกของฝรั่ง
ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่มีอิทธิพลมาจากโบราณแล้วก็คริสตศาสนา
แต่ธรรมเนียมไทยนั้นเราไม่ได้รับธรรมเนียมแบบฝรั่งมา
เรารับธรรมเนียมมาจากพราหมณ์ อืม
ซึ่งก็เข้ามามีอิทธิพลหลายร้อยปีตั้งแต่ครั้งอยุธยาเป็นต้นมา
จึงให้น้ำหนักกับเรื่องสามเรื่อง หนึ่ง ค่ะ
อาบน้ำสองรดน้ำสามจึงจะสวมมงกุฎ อื

แต่พระเอกจะอยู่ที่การอาบน้ำ รดน้ำ แล้วก็สวมมงกุฎก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
คำว่าอาบน้ำนั้นเป็นคำธรรมดาสามัญ
แต่เมื่อใช้กับพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธียิ่งใหญ่อย่างนี้
เราเรียกว่าสงฆ์มุรธาภิเษก หรือสงฆ์พระมุรธาภิเษก
ผมได้เรียนให้ทราบแล้วมุรธาแปลว่าศีรษะแปลว่า ส่วนบนแปลว่าส่วนยอด ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ตักน้ำรดกันเขาก็ใช้วิธีไขพระสุราย
เป็นน้ำเนี่ยเหมือนกับอุปมาเสมือนหนึ่งน้ำที่มาจากสวรรค์
ไหลออกมาทีเดียว หนึ่งพัน สาย
จากนั้นก็เสด็จเข้าสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ
แล้วก็จะประทับ เป็นตั่งหรือแท่นซึ่งเป็นแปดเหลี่ยมแปดมุม
ซึ่งหมายความถึงทิศทั้งแปดเพราะจะทรงขยับพระองค์ไปแต่ละทิศ
เสด็จไปถึงทิศใดก็จะมีผู้ ถวายน้ำอภิเษกมาแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็มารดน้ำ
บางคนก็จะรดถวายที่พระหัตถ์บางคนก็จะรดลงบนพระเต้า
แล้วก็ทรงแตะที่พระเต้าคล้ายๆรับประเคนทำนองนั้น
ก็เท่ากับเป็นการถวายน้ำอภิเษก
เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะทรงลุกขึ้นแล้วก็เสด็จไปยังเก้าอี้
ซึ่งเป็นเก้าอี้สำคัญอีกองค์หนึ่ง
เราเรียกชื่อเก้าอี้นั้นว่า พระที่นั่งภัทรบิฐ
ภัทระแปลว่าเจริญรุ่งเรือง ค่ะ
บิดบิดถะเนี่ยแปลว่าที่นั่ง
ก็จะประทับบนพระที่นั่งภัทรบิฐ
ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของพราหมณ์ละ
พราหมณ์ก็จะเข้าไปถวาย พระสุพรรณบัตรที่ได้มีการจารึกไว้วันก่อน
ถวายพระมหาสังวาล ทรงรับมาแล้วก็ทรงคล้องพระองค์
จากนั้นพราหมณ์ก็จะถวายราชสมบัติ
ซึ่งประกอบด้วยเบญจราชกกุธภัณฑ์
คือเครื่องใช้สำคัญของพระมหากษัตริย์
ที่ทรงใช้มาตลอด ทุกรัชกาลห้าอย่าง
หนึ่งคือพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งทำด้วยทองคำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัม ค่ะ
ยอดนั้นเป็นเพชรชื่อว่าพระมหาวิเชียรมณี
รัชกาลที่สี่ทรงสั่งซื้อจากอินเดียมาประดับไว้ที่ยอด
แสดงเมื่อครั้งการที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยยังไม่มีเพชรพระมหาวิเชียรมณีนี้ ค่ะ
จะทรงรับแล้วก็ทรงสวม สวมพระมหามงกุฎนี่แหละ ค่ะ
ความหมายคือ คราวแล้วล่ะ
ความหมายก็คือว่า พระมหาพิชัยมงกุฎนั้นเป็นทองคำหนักเจ็ดกิโลเมตรซึ่งหนักมาก
ปกครองไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร เป็นพระราชภาระที่หนักอึ้ง
ต่อจากนั้นก็จะถวายสิ่งที่สอง ก็คือ ค่ะ
พระแสงขันชัยศรี ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ค่ะ
ตรงนี้มีความหมายว่าจะต้องทรงเด็ดขาด
จะตัดสินคดีความใดก็จะต้องมีความเที่ยงตรง
และก็จะต้องมีพระราชอำนาจ นั่นคือพระขันชัยศรี
อย่างที่สามก็คือ ธารพระกรหรือไม้เท้า
ซึ่ง มีนัยยะสองอย่างหนึ่งเป็นการ ให้รู้ว่า
การจะเป็นผู้นำนั้นจะต้องมีหลักยึด
เหมือนกับคนที่ต้องมีไม้เท้าเป็นหลักยึด

หลักยึดที่สำคัญของพระมหากษัตริย์คือทศพิธราชธรรม
ขณะเดียวกันพระองค์เองก็จะทรงเป็นหลัก
ให้ประชาชนได้ยึดถือเหมือนกับมีไม้เท้าเอาไว้เกาะ
อย่างที่สี่ก็คือวรวิชนี
วาระนั้นอย่างหนึ่งวิชนีอย่างหนึ่ง

วาระแปลว่าขนสัตว์
แซ่วิชนีแปลว่าพัด
เพราะฉะนั้นจะถวายทั้งแส้จามรี

มีความหมายว่าจะต้องทรงวางพระองค์ไว้ในที่
ปกป้องคุ้มครองอาณาประชาราษฎรขจัดปัดเป่า

ความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน
เสมือนหนึ่งแส้และพัดที่ว่านั้น
อย่างที่ห้าก็คือฉลองพระบาทหรือรองเท้าค่ะ
โดยพราหมณ์จะเป็นผู้สอดถวายที่พระบาท
มีความหมายให้รู้ว่านี่เป็นเรื่องของ
แผ่นดินที่ได้ถวายไว้รองรับ
คนเราถ้าหากว่าไม่สวมรองเท้าเดินไป

ถ้าสวมรองเท้าแล้วก็จะปลอดภัย
อาณาประชาราษฎรแผ่นดินนี้
จะปกป้องรองรับพระองค์ไว้
ไม่ให้มีเหตุเพศภัยต่างๆได้
หลังจากนั้นพราหมณ์ก็จะถวายพระแสงอัษฎาธร
คือพระแสงอาวุธแปดอย่าง

นอกจากพระแสงแปดอย่างที่เป็นชุดนั้นอยู่
อะไรที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เราเรียนประวัติศาสตร์เด็ก
พระนเรศวรคาบดาบปีนค่าย ค่ะ
พระราชทานชื่อดาบนั้นว่าพระแสงดาบคาบค่าย
นี่ก็จะอยู่ใน ในพระแสง อัสดา ธรที่จะถวาย อืม

เราเคยเรียนประวัติศาสตร์ว่าพระนเรศวร ข้ามแม่น้ำสะโตงมา

แล้วก็พม่าส่งมังสุรกันมาตามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
พระนเรศวรทรงใช้พระแสงปืน
ยิงข้ามแม่น้ำสะโตงไปถูกมังสุรกันมา
พระแสงนั้นพระราชทานชื่อว่าพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตง
ก็จะอยู่ในสิ่งที่นำขึ้นถวายครั้งนี้ด้วย ค่ะ
หรือพระแสงของ้าวที่ทรงใช้ฟันพระมหาอุปราช

พระราชทานชื่อว่าพระแสงของ้าวแสนพลพ่าย
ก็จะมีการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในครั้งนี้ด้วย
ก็จะทรงรับทั้งหมดนั้นเป็นการรับราชสมบัติ
พราหมณ์ก็จะสวดมนต์เบิกศิวาลัยไกรลาศ
เชิญพระอิศวรพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ลงมาสถิตอยู่ ในองค์พระมหากษัตริย์ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะกราบบังคมทูล
เป็นปฐมว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม

ทรงเปลี่ยนจากการเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยบริบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี
การกราบบังคมทูลต่อจากนั้นไป
จะต้องเป็นขอเดชะทั้งนั้น

แล้วก็เวลาที่จะมีการสั่งอะไรออกไปจากพระมหากษัตริย์
จะเรียกคำสั่งนั้นว่าพระบรมราชโองการ
ซึ่งก่อนหน้าบรมราชาภิเษกไม่เรียกเรียกไม่ได้

เวลานายกจะลงนามรับสนองก็ต่อจากนั้นจะต้องเรียกว่า
ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
เพราะเมื่อทรงเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พราหมณ์ก็จะขอพระราชทานพระปฐมบรมธรรมิกราชวาจา
เพื่อถวายเพื่อประทานอารักขาประชาชน
แปลว่าพระราชทานคำพูดแรกคำสั่งแรก
ที่แล้วแต่จะส่ง รับจะรับสั่งอย่างไร ค่ะ
เมื่อครั้งรัชกาลที่เก้านั้นได้รับสั่งว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ในรัชกาลนี้ก็สุดแท้แต่จะมีพระมหากรุณาพระราชทานอารักขาประชาชน
ซึ่งเรียกว่าเป็น พระปฐมบรมราชโองการ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะทรงหลั่งน้ำ

เพื่อตั้งสัตยาภิสถาน
ว่าจะทรงรักษาพระองค์อยู่ในทศพิธราชธรรมจรรยาสัมมาปฏิบัติ
คือคุณธรรมสิบประการของผู้นำหรือพระมหากษัตริย์
ก็เป็นอันเสร็จการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เพราะได้อาบน้ำรดน้ำสวมมงกุฎ

หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของตอนบ่าย

เพื่อที่จะปฏิญาณพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก
คือผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
แล้วก็ทรงสักการะพระแก้วมรกต
พระบรมบูรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดร

ก็จะเสด็จไปยัง ไปยัง พระมหามณเฑียร
เพื่อจะทำพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรคือขึ้นบ้านใหม่
ทั้งหมดก็จะเป็นพระราชพิธีตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นค่ำ
เป็นเรื่องของการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยโดยแท้และก็โดยสมบูรณ์ ค่ะ
เห็นว่าตามโบราณราชประเพณีมีการเทียบพระราชพาหนะด้วย

เมื่อเวลาที่เสด็จออกรับราชสมบัติและออกว่าราชการนั้นน่ะ
จะต้องมีพระราชพาหนะสำคัญคือช้างต้น ม้าต้น ค่ะ
เมื่อครั้งรัชกาลที่เก้ามีรถยนต์พระที่นั่งด้วย
มาเทียบไว้อยู่ตรงข้างๆพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
แม้กระทั่งเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงษ์

ก็จะนำมาผูกเทียบไว้ที่ท่าราชวรดิตพร้อมกัน ค่ะ
ตลอดเวลาที่จะมีพิธีนั้นก็จะมีการ
พราหมณ์ก็จะเป่าสังไกวบันเดาะ
ลั่นฆ้องกลองระฆัง ทหารก็จะยิงปืนใหญ่
พระสงฆ์ทั่วพระราชอาณาจักรก็จะเจริญพระพุทธมนต์
นั้นครับ อืมค่ะคุณผู้ชมคะเราได้เห็นแล้วนะคะภาพของความยิ่งใหญ่
ความงดงามตามโบราณราชประเพณีนะคะ
สำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่สำคัญที่สุด

แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะวันที่ห้าพฤษภาคมวันที่หกพฤษภาคม

และประสบกนิกรชาวไทยจะสามารถมีส่วนร่วมนะคะ
ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ในการเข้าร่วมชื่นชมความงดงาม
ตามโบราณราชประเพณีเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง
กลับมาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี